ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจากเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งค่ะ
เป็นสาวประเภทสองคนนึงอะนะคะก็แต่งตัวด้วยชุดบิกินี่
แล้วก็เปิดเพลงสาวบางโพแล้วก็เต้น แต่ถ้าเต้นและการแต่งตัวเนี่ยค่ะ ครับ
นี่คือหน้าวัดนะคะวัดแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
มีท่านี้ด้วย ด้านข้างซุ้มประตูวัดเป็นเมนเผาศพนะคะ น่าซ้ายมือแล้วไงฮะ
แล้วเต้นแบบนี้ คนก็แชร์กันว่ามันเหมาะสมเหรอ
คือคุณจะแต่งตัวยังไงเต้นยังไงไม่มีใครว่าหรอก
ถ้าอยู่ในบ้านคุณในห้องคุณอะไรแบบนี้เนาะ เมื่อกี้มีรถผ่านไปมาด้วยนะ
ใช่ค่ะคำถามคือทำไปทำไมทีมข่าวของเราไปถามเรื่องนี้นะคะ
กับคนที่อยู่ในคลิปคนนี้เลยอะค่ะนายกฎชกรปั้นบุญมีอายุยี่สิบสาม
ก็คือสาวสองที่อยู่ในคลิป เธอก็บอกว่ามีอาชีพขายของออนไลน์
คลิปนี้คือสดในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วคนก็มาคอมเมนต์
ท้าทายว่าไปเต้นหน้าวัดเลยสิอืม
เดี๋ยวจะให้เงินค่าน้ำมันรถ สาเหตุคือมีคนท้าค่ะ
เธอก็เลยรับคำท้าคิดว่าเป็นความบันเทิงอะไรประมาณอย่างนั้น
อืมพอคนแชร์ไปก็เลยเป็นกระแสดราม่า
บอกว่าไม่เหมาะสมซึ่งเธอบอกว่าในส่วนของดราม่ากับตัวเธอเนี่ย
ไม่ซีเรียสอะไรแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน
สิทธิ์จะวิจารณ์แต่ถ้าใครไม่สบายใจ
เธอก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำไปโดยไม่ได้ไตรตรองให้ดีก่อน
ความท้าด้วยความที่ว่าบันเทิงความบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเต้นต้องบอกเลยว่าตอนนั้นหนูไม่ได้คิดอะไรเลยแค่คิดว่าทำเพื่อความสนุกความบันเทิง
แล้วก็แบบว่าคนดูคลายเครียดอะไรแค่นี้หนูคิดแค่นี้ค่ะ อ่าเขาไม่คลายเครียดกันด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเธอก็ขอโทษแล้วนะครับก็ขอให้น้องจำเป็นบทเรียนกันแล้วกันนะ ทำอะไรต้องดูความ นะคะ